คุณผู้ชมครับถ้าจะว่าไปก็อาจจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งแล้วจริงๆก็ได้

และเดี๋ยวอาทิตย์นี้อย่าลืมนะวันอาทิตย์นี้วันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะ

คือช่วงนี้เนี่ยพักการเมืองต่างจะปล่อยไม้เด็ดนโยบายเด็ดแคมเปญเด็ดสโลแกนวลีเด็ดอะไรเนี่ยต้องปล่อยออกมาแล้ว

ป้ายหาเสียงในแต่ละพื้นที่ประชาชนเขาบอกเอ๊ะ ช่วงนี้นี่มันยังไงกัน หรือยังไงกันเนี่ยอันนี้พรรค

ถ้านี่ภูมิใจไทยเห็นไหมต้องไปดูที่รูปของผู้สมัคร

นะฮะที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะนี่ฮะ

ชาวบ้านบอกถ้าพักเนี่ยจะโลโก้จะใหญ่

พูดแล้วทำ แล้วก็เป็นสีพักชัดเจนเลยสีน้ำเงิน แล้วก็มีชื่อของผู้สมัคร
แล้วก็หมายเลข ของเขตใช่ไหม แต่ป้ายใหม่นะวันนี้ช่วงโค้งสุดท้าย เอาหมายเลขไปเลยแล้วเอารูปผู้สมัครใหญ่ ค่ะ
มีโลโก้พักอยู่ที่หน้าอกเสื้อ แล้วก็ที่มุมขวาบนนิดเดียว
อันนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าเออหรือว่าช่วงนี้อาจจะเอา
เอาตัวของผู้สมัครเป็นหลักก่อนในพื้นที่ อ๋อจะได้จำได้อย่างนี้หรือเปล่า
ของพักเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือพักอาจจะฮิตติดลมบนแล้ว
เลยต้องเอาผู้สมัครก่อน ก็เป็นไปได้
อันนี้ภูมิใจไทยที่ศรีสะเกดนะฮะ ค่ะ
ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อยค่ะผู้สมัครสอสอเขตสี่
ดูสิซูมเข้าไป คุณโยธาการฟองงาม ครับ
ภูมิใจไทยอีกเหมือนกันค่ะจากป้ายเดิมที่มีโลโก้พัก
ก็มาเป็นป้ายที่ไม่มีโลโก้และเปลี่ยนพื้นหลังชื่อเป็นสีแดง
พี่อุ๋ยปกติภูมิใจไทยเขาสีอะไรนะคะ
เขาจะเน้นสีน้ำเงินนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงขาวค่ะ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมถึงเปลี่ยนป้ายมันมีอะไรหรือเปล่า
เขาบอกอ๋อพอดีป้ายเก่าเนี่ยมันเสียหายจากพายุ
ก็เลยเอามาเปลี่ยนใหม่ส่วนโลโก้ที่เอาออกก็แม้ก็ที่เสื้อมันมีโลโก้อยู่แล้วไง
ก็เลยไม่รู้จะใส่โลโก้ทำไมอีกก็เลยเอาออก อืม
ไม่ได้จะตั้งใจว่าเออไปเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปแบบอะไรหรอก
คือแล้วคนก็ไปลือกันไงบอกเออหรือภูมิใจไทยจะไปโดนกระแสเรื่องกัญชงกัญชาว่า
ชื่อพักอาจจะทำให้คะแนนตกหรือเปล่าเลยไปเอาชื่อคนเป็นหลักอะไรอย่างนี้
ลดโลโก้ลง ไม่เกี่ยวหรอกลือกันไปเรื่อยอะใช่ไหม เขาบอกไม่เกี่ยว
มันฟุ่มเฟือยโลโก้ก็มีที่อกเสื้อก็เห็นชัดจะมีทำไมใหญ่ใหญ่
ไม่ต้องมีน่ะเอ้าดูเชียงใหม่หน่อยเชียงใหม่เป็นยังไงคะ
เชียงใหม่นะครับที่เขตสามนะครับชาวบ้านบอกงง เพื่อไทยไหม
อรัชพรเนี่ย ใครเห็นก็นึกว่าเพื่อไทย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับรถผ่านอะเพื่อไทยแต่ถ้ามองที่ตรงคอปกเสื้ออันนี้พลังประชารัฐป่ะคะ
อันนี้แล้วเพื่อไทยเขามีนโยบายนี้เหรอ เพิ่ม เงินผู้สูงอายุ สามพันสี่ สามสี่ห้าเนี่ย ไม่มี
หกเจ็ดแปดเนี่ย อัน นี้มันของลุงป้อมเขาไม่ใช่เหรอพลังประชา รัฐปะคะ
ใช่ไหมอุ้ยตายผ่านผ่านนี่เพื่อไทยเลยนะเนี่ย นี่ผู้สมัครสอสอพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
คุณพรชัยอัธปริยางกูล วันนี้เปลี่ยนป้ายหาเสียงใหม่
ชาวบ้านบอกงงนึกว่าเพื่อไทยสีแดงมาเต็มเลยเห็นไหมนะ
เหมือนเลยอะ เออ สีแดงอะเห็นไหม หลายคนก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อไทย นะฮะ อ่า
บางป้ายก็เน้นเลย เน้นเบอร์หนึ่งสีแดงเลย ซึ่งปกติแล้วถ้าสีแบบนี้คนจะ อืม
อันนี้เพื่อไทยใช่ไหม เพราะว่าเพื่อไทยเขาชูสีแดงเป็นสีประจำพรรคตลอดอยู่แล้วเนาะ
เวลาลงพื้นท่งพื้นที่แจ็คเก็ตเขาก็แดงกันมาทั้งแถบเลยอะ อ่าป้ายนี้นั่นโลโก้อยู่ข้างบนหน่อยนึง
โลโก้พลังประชารัฐเบอร์หนึ่งแล้วมีชื่อคุณพรชัย แต่ขับรถผ่านอะ
เห็นแวบก็นึกว่าเพื่อไทยนะ ก็เลยต้องทีมข่าวเราเลยไปถามชาวบ้านแถวนั้น อ่า
ว่าเออเป็นยังไงเขตสามอำเภอสรรกำแพงเนี่ย ชาวบ้านยอมรับนี่คุณป้าบอกป้าก็งงนะ ค่ะ
อืมป้าแยกออกไหม คือป้าบอกถ้าเทียบกับป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเขาอะ
คือคุณทัศนีบุรณะบุรณุปกรณ์ฮะผู้สมัครหมายเลข
สิบนั่นซ้ายมือคือเพื่อไทยนะ ขวามือคือพลังประชารัฐ
แต่ป้าบอกตอนนี้เนี่ยพอพลังประชารัฐเขาเอาป้ายแบบใหม่มาติดเนี่ย มันแยกกันแทบไม่ออกอะ อืม
บางทีนี่ถ้าไม่เห็นคุณอุ้งอิ๊งนี่ไม่รู้ว่าเบอร์สิบเพื่อไทย
ว่าเบอร์หนึ่งเพื่อไทย อุ้ยมันเหมือนกันจริงจริงนะแก๊กกาวสีแดงอะ นี่เห็นไหมเออ
ตัวคุณพรชัยเนี่ยเราก็ไปถามนะฮะ คุณพรชัยบอกว่า อ๋อนี่ อ่าเขาว่าไงคะ
ขอชี้แจงหน่อยโลโก้พักพลังประชารัฐน่ะ เอาจริงนะดูดีดี อืม
มันมีทั้งสีแดงสีขาวสีน้ำเงิน แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ป้ายหาเสียงเนี่ยทำเป็นรุ่นรุ่น เน้นสีน้ำเงินก็ทำไปแล้ว อ๋อค่ะ
ตอนนั้นน้ำเงินแซมแดง แต่ตอนนี้ช่วงโค้งสุดท้าย
ทีมงานมองแล้วว่ามันต้องเข้มข้นหน่อยก็เลยแบบดีไซน์ป้ายหาเสียงใหม่
เน้นสีแดงเป็นหลัก มันมีพลังที่สุดร้อนแรงอย่างเงี้หรอ
ไม่ได้ต้องการให้เกิดความสับสน ยังไงประชาชนเขาก็จำได้ อืมอื
ลาลงพื้นที่ดูสิเสื้อผมเห็นไหมก็มีโลโก้พักพลังประชารัฐ
ตรงไหนคะ อ๋อ ตรงกระเป๋าเสื้อเนี่ยตรงหน้าอกเสื้อนะ เห็นไหม
ก็แนะนำว่าสีที่มันมีพลังที่สุดก็คือสีแดงนะฮะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นสีแดงปุ๊บเราก็เลือกใช้นะครับ
ตัวเบอร์หนึ่งเบอร์นี้นะฮะก็เป็นสีแดง
ไม่ได้มีความตั้งใจให้เกิดความสับสนอะไร
จะใส่โลโก้หรือไม่ใส่โลโก้เนี่ยผมก็ไปแบบนี้ทุกครั้ง
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ไปถาม
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์นะฮะ
ว่าอย่างนี้มันยังไงกันให้ไปกำชับผู้สมัคร
เขาให้เปลี่ยนป้ายหาเสียงเปลี่ยนสีอะไรยังไงหรือเปล่า
บิ๊กป้อมบอกโอ้ไม่ใช่นะฮะ
เดี๋ยวนักข่าวที่ไปถามเนี่ยลองฟังเสียงบิ๊กป้อมหน่อย
เอาเป็นว่าท่านก็ไปจำให้แม่น

ตอนที่ไปถึงครูหามันจะมีบอร์ดอยู่อะค่ะ

แล้วดูว่าเขตเราพักไหนที่เราอยากเลือกอะเนาะ

แล้วก็จำจากหน้าบอร์ดนั่นเข้าไปการในครูหาก็ได้
ส่วนของบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาจะมีโลโก้มีชื่อพักให้อยู่แล้ว
ใช่ก็คือจำชื่อพักแล้วไปจำเลขคนที่หน้าบอร์ดได้
ประชาชนจะได้ไม่เหนื่อยมากนะคะ